ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชต้องนำตู้แดงไปติดที่หน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
เนื่องจากว่าร้านแห่งนี้ถูกขโมยเข้าไปขโมยของแล้ว สิบหก ครั้งครับ
ตู้แดงของตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชถูกนำไปติดเอาไว้ที่บริเวณหน้าร้านขายของชำของนางวิไลสว่างอายุ หกสิบสาม ปีครับ
อยู่ภายในศูนย์แท็กซี่เก่าตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
หลังเกิดเหตุขโมยเข้าไปลักทรัพย์สินภายในร้านถึงสิบหกครั้ง
ส่วนใหญ่จะเป็นเข้าไปขโมยเครื่องดื่มชูกำลังบ้างบุหรี่บ้างแล้วก็ขนมหลายรายการครับ นี่ติดกล่องตู้แดงแล้วค่ะ ขอบคุณทางตำรวจมากๆเลยค่ะที่ให้ให้ความสนใจจุดนี้แต่ว่าแจ้งมั่งไม่แจ้งมั่งพี่จำไม่ได้แต่พี่แจ้งประมาณสี่ห้าครั้งแล้วแหละ คาดว่าคงไม่มีครั้งที่ ครั้งที่สิบเจ็ดนะคะ เพราะไม่มีอะไร
นางวิไลบอกต่อนะครับว่าก็ต้องขอขอบคุณตำรวจที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
แต่ก็ต้องการให้เทศบาลนครนครศรีธรรมราชนั้นมีการไปติดตั้งกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงให้ทั่วถึงมากขึ้น

เป็นมุมอับลับตาคนเกรงจะเกิดอันตรายขึ้นอีกครับ